กีฬาเทนนิส ห้าสิบสี่ สโมสรนะคะ ยื่นขอโมฆะเรื่องของการเลือกตั้งนายกสมาคมค่ะ และก็จะยื่นเรื่องต่อไปที่การกีฬาแห่งประเทศไทยด้วยค่ะ
สโมสรสมาชิกสมาคมกีฬาเทนนิสลอนเทนนิสสมาคมจำนวน ห้าสิบสี่ จาก หกสิบสอง สโมสรค่ะ

ภายหลังจากปัญหาการเลือกตั้งนายกสมาคมเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม มกราคมที่ผ่านมา
โดยพลเอกธวัชชัยสมุทรสาครค่ะประธานการประชุมก็ได้เปิดเผยนะคะว่า

เนื่องจากความไม่เห็นชอบมาเนื่องจากเห็นความไม่ชอบมาพากล
ก่อนเข้าสู่การประชุมในวาระอื่น
ซึ่งในวันนี้ที่เรียกสโมสรสมาชิกมาก็เพื่อรับทราบทั้งหมดมีมติตรงกัน
ว่าขอให้การเลือกตั้งเป็นโมคะ
โดยเตรียมที่จะยื่นเรื่องต่อการกีฬาแห่งประเทศไทยในช่วงบ่ายวันนี้ค่ะ
จากนั้นนะคะนายสุวัสดิลิปปะพันลบค่ะนายกสมาคมเจ็ดสมัย
เดินทางมาในที่ประชุมนะคะพร้อมกับเปิดเผยว่า
ขอให้ทุกอย่างเป็นไปตามกระบวนการค่ะ
ซึ่งหากว่าสโมสรสมาชิกยังให้ความไว้วางใจ
ก็พร้อมจะสารต่อนโยบายการพัฒนาวงการเทนนิสต่อไป
ผมคิดว่าเรื่องการเลือกตั้งต้องต้องเป็นเรื่องของ คณะกรรมการอำนวยการการเลือกตั้งนะครับ
ผมไม่ทราบในรายละเอียด
เพียงแต่ว่าวันนี้ก็ได้รับเชิญให้มาร่วมงาน

ฉะนั้นรายละเอียดต่างหรือว่าอะไรที่ เกี่ยวข้องกับการเลือกตั้ง
ก็เป็นเรื่องของทางคณะกรรมการการเลือกตั้งนะครับ
แต่ผมคิดว่าโดยภาพรวมเนี่ยวันนี้เนี่ยมีความเป็นปึกแผ่นกัน
ไม่มีอะไรที่มีความเห็นต่างที่ไม่ตรงกัน
ทุกคนก็พร้อมที่จะพัฒนาวงการกีฬาเทนนิสต่อไป
สำหรับขั้นตอนต่อไปนะคะหากการกีฬาแห่งประเทศไทยยอมรับมติค่ะ
สมาคมก็จะต้องแจ้งสโมสรสมาชิกเพื่อรับทราบใน สิบห้า วัน
ส่วนกระบวนการเลือกตั้งใหม่นะคะจะเกิดขึ้นภายใน ยี่สิบ วัน
ทั้งนี้กระบวนการทุกส่วนทั้งการเลือกประธานการประชุม
และวิธีการลงคะแนนต้องขึ้นอยู่กับมติที่ประชุมทั้งหมดค่ะ